ไปที่ ตำรวจสภ.แสวงหา

ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยเจอหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปี

บอกคุณตำรวจคะหนูเป็นคนทุบเอง

ยึดบัตรไปค่ะ โอ้โห

แล้วเวลาถูกยึดบัตรไปต้องไปธนาคารอีกไง

และสหกรการเกษตรหรือทกศ.

บริเวณช่องเสียบบัตรมีรอยร้าว
แตกจากการถูกทุบจนเสียหาย

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอบตบ้านพราน

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หายไปค่ะ

เด็กหญิงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาในที่เกิดเหตุ

พร้อมกับเล่าว่ายายใช้ให้เธอมากดเงิน สองพัน บาท
หลังจากกดเงินออกจากตู้มาแล้ว

ยังดีที่มาสารภาพกับคุณตำรวจนะคะ

ธนาคารเขาเพิ่งจะมาติดตั้งได้เพียงสองเดือนเท่านั้นแหละ

ก็ต้องรีบหยิบบัตรออกมาภายในสามสิบวินาที
เลยเวลาเนี่ยตู้เนี่ยจะดูดบัตรกลับไปข้างใน
แล้วก็จะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะ

ตามกฎหมายต่อไปนะคะในเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายค่ะ